ไม่มีเพลงนี้เจียงใหม่แบบมีเพลงนี้เด้า
เชียงใหม่เขามีประเพณีลอยยี่เป็งไงคะ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามาได้ยังไงนะคะแต่ที่แน่
แต่งามว่า แต่เขานั่งกลางเลยนะแม่
จักรวาลนี้คือเธอ เซ็นเตอร์ตรงกลางต้องพี่เอสุภาชัยค่ะ
นี่แหละค่ะขบวนรถแห่ของพี่เอสุภาชัย
แล้วก็เหล่านางงามชื่อดังจากเวที

ไม่ว่าจะเป็นคุณอาแมนด้าคุณวีนา
คุณพรฟ้าแอนแอนชิลีได้

สวยแค่ไหนแต่พี่เอสุภาชัยของเราต้องยืนกลางค่ะ แม่ก็คือแม่นี่ เอาสิ
แม่ต้องเป็นเซ็นเตอร์สวยปังสมศักดิ์ศรีแม่งานจริงนะคะ
ฉันจัดงานฉันก็ต้องตรงกลางสิจ๊ะ บรรยากาศเนี่ยคึกครื้นคึกคักมากนะคะ
คนในพื้นที่นักท่องเที่ยวมารอชมความสวยงามของขบวนนางงาม
แล้วก็พี่เอกันเพียบเลยล่ะค่ะและนอกจากเหล่านางงามนะคะ
ยังมีดาราหลายท่านค่ะมาร่วมขบวนด้วยนี่
รัศมีแข มาแบบว่าโอ้โหเป็นแบบชาวเหนือล้าน
เรียกว่าขบวนแห่ของพี่เอเนี่ยยิ่งใหญ่ตี้สุดเจ้า

ขบวนแห่นี้ยิ่งใหญ่ที่สุดอลังการงาม
งามงามใบงามบอดงานปะล้ำปะเหลือเจ้า

เลขทะเบียนค่ะหลายคนบอกเอ๊ะข่าวนี้ไม่มีเลขทะเบียนรถหรือเปล่า
เนี่ยค่ะจัดให้เลยนะคะเห็นไหมล่ะคะลำดับของขบวนรถ

เรียกว่าลำดับของขบวนแห่เนี่ย

ลำดับที่สิบเอ็ดนะคะเบิ้ลมาแล้วก็เบิ้ลกลับค่ะ

หนึ่งหมานปังจ้า

หลายคนบอกสายตาเหลือไปเห็นเหนือตัวเลขนั้นก็มีหนุ่มน้อยเมืองเหนือหล่อยืนอยู่ข้างตัวเลขด้วยค่ะ
ใดคุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะเลขที่คุณแอนโทเนียนั่งรถแห่

เวลาเราซื้อลอตเตอรี่เราจะซื้อแบบว่า

หนึ่งก็มาสองก็มาแต่ข่าวเชอรี่เมื่อกี้สองสองหกนะ